มาริโอกับจันจิคุณผู้ชม
คู่นี้บอกไว้ก่อนนะด้วยความที่ฝ่ายหญิงเขาเกรงใจแฟนของฝ่ายชาย
ก็จะไม่ค่อยลงรูปคู่เท่าไหร่

แต่ล่าสุดพักหลังเนี่ยเริ่มมีโชว์มากขึ้น
ล่าสุดนี่งานช่องสามงานบอล

อจับมาเซลฟี่มาจันจิถ่ายรูปคู่กันสักหน่อยสิ

โดยเฉพาะโมเมนต์ในงานฟุตบอลช่องสามคุณผู้ชม
เป็นโมเมนต์แบบเซลฟี่โมเมนต์แบบมุ้งมิ้งริมสนาม

ตอนนี้ถ้าใครมาบอกว่าคู่นี้ไม่หวานอะ
ไม่ได้แล้วนะคะดิฉันขอเถียงขาดใจเลยนะ
เพราะว่าย้อนดูภาพของคู่นี้ทีไรออกอิจฉาไม่ได้เลย
ซึ่งเมื่อวานนี้หนุ่มโอ้นะเขามีคิวมาออกอีเวนต์พอดิบพอดี
กองทัพสื่อก็เลยถามไปเจาะไมค์สัมภาษณ์เลย
พร้อมถามถึงโมเมนต์หวานในวันนั้นที่ถ่ายรูปเซลฟี่กันนะ
หนุ่มโอ้เขาก็ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชมว่าเป็นคู่ที่น่ารัก
และไหนก็มาเจอสื่อตรงกับวันคล้ายวันเกิดกับสาวจันจิไง
มันพอดิบพอดีเลยจะได้เห็นภาพคู่ของหนุ่มโอ้อวยพรให้จันจิหรือเปล่า
แล้วปีนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมต้องรอฟังนะคะ
แต่ที่แน่โอ้เนี่ยพูดชัดเต็มปาก

ยกให้สาวจันจิเป็นที่หนึ่งในใจ forever
โอ้ยแล้วจันแจ๊กอะ

ยังไม่ได้เจอกันเลยครับเพราะว่าน้องก็ทำงานครับ
ก็อาจจะนัดนัดดินเนอร์อะไรนิดหน่อยครับ
หวานไหมไม่รู้ครับแต่ว่าได้กินแน่นอนอิ่มแน่
มันก็ไม่ได้พิเศษอะไรครับแต่เราเราตั้งใจครับ

ใช่ครับแต่ก็ยิงชนเสาอยู่ฮะ
มันก็ไม่ได้ช่วยคือมันอยู่ที่ตัวผมแล้วฮะ
ยิงไม่เข้าแต่ก็ดีใจครับน้องเขามาให้กำลังใจ

แล้วก็ธรรมชาติหลาย

ต้องขอบคุณแบบเวลาที่มันโหดด้วยครับ
ทำให้เราแบบว่าแข็งแกร่งมากขึ้น

ใช่จ้ะตอนนี้ก็เป็นคนเดียวในใจผม

จันแจ๊คเอาซิจันแจ๊คจันแจ๊คบอกเข้าไป

จันจิไม่ใช่จันแจ๊คจันจิ

เขาเรียกเราอาจารย์แจ๊คเหมือนเพื่อนในสนามบอลเลย ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่จ้ะ เออเรา

ประเดิมละครเรื่องแรกรับบทเป็นแบบลูกของแพนเค้ก

อันนี้คือเห็นแต่อ้อนแต่ออกเล่นละครได้แล้วเด้อ
ก็ยอมรับแบบตื่นเต้นดีใจ
แล้วก็ฝากฝั่งน้องเลสซิ่งหน่อยดาราท่านหนึ่งนะคะแล้วก็ฝากฝั่งน้องทีมงงทีม
บอกว่าแฟนเขาคนใหม่นะคะหนุ่มคนใหม่นะคะ

คือจริงแล้วฝ่ายชายเขาทำเพราะว่าแก้เคล็ด
หมอดูทักว่าดวงข่มกันไม่มีอะไรเลย

เขาไปดูดวงอะไรของเขามา
แล้วดวงเขากับดวงเรามันเหมือนข่มกัน
หลังจากไหว้ก็เริ่มขอกราบ

ตกใจเราบอกว่าตลกแล้วตลกแล้ว

เขาเคารพเราดีกว่าเขาตบตีเราไหม
เขาเคารพเราดีกว่าเขาแบบเอาเปรียบเราไหมอะไรอย่างนี้
แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เขาทำของเขา
แล้วแพทย์ก็ไม่ได้เป็นคนไปบังคับให้เขามาทำ ไม่มีดราม่านะคะเชียร์เรซซิ่งต่อไปค่ะลูกชายท่านหนึ่งพระเอกท่าน หนึ่ง ค่ะ จริงค่ะ ใช่อะส่วนเรื่องล้างทงล้างเท้าที่ฉันว่า สะดวกบ้านใครบ้านมัน นะคะ สบายใจแบบไหนจัดไปเลย